คุณผู้ชมคะข่าวนี้เนี่ยต้องบอกว่าเริ่มเปิดตัวกันมากขึ้นแล้วนะคะ
กับแฟนสาวต้องเรียกว่าแฟนสาวได้แล้วแหละ

นัทนิชาปี กว่าแล้วคุณสำหรับคุณนัทนิชาเนี่ยเธอไม่ได้อยู่ในวงการบันเทิงหรอกเป็นปีแล้วนะเขาคบ กัน
แต่ว่าเธอเป็นเจ้าของแบรนด์ชุดชั้นในชื่อดังแบรนด์หนึ่ง
คือก่อนหน้านี้เนี่ยมันมีคนจับผิดเอารูปเที่ยวเวียดนามมาเทียบกันว่า
ทั้งคู่เนี่ยไปไหนมาไหนด้วยกันหรือเปล่า
งานนี้นักแสดงหนุ่มบอกว่าไม่ได้คิดจะปิดบังความสัมพันธ์เลยนะคะ

เพราะฝ่ายหญิงเนี่ยไม่ใช่คนในวงการบันเทิง
พร้อมกับเผยว่าไม่เคยคิดเรื่องแต่งงาน
เพราะมองว่าความรักมันสำคัญกว่า
ตั้งใจดูแลกันให้ดีไปเรื่อย
ก่อนจะส่งคำยินดีให้กับโดนัทมนัสนานอดีตแฟนสาวนะคะ

ซึ่งเจ้าตัวก็ตั้งใจจะไปร่วมงานแต่งด้วยค่ะ
สำหรับฝั่งผมมันไม่ได้เป็นความลับอยู่แล้ว
เพราะว่าจริงเราก็คบกันมาปีกว่าแล้ว

ไม่อยากให้คนนึกถึงแบรนด์เขาหรือตัวเขา
ในฐานะว่าเป็นแฟน
แฟนผมเพราะผมรู้สึกว่าความรักมันสำคัญกว่า
กระดาษใบหนึ่งที่ กับใบจรุณีของบอล
ผมรู้สึกว่าความรักที่เรามีให้กัน มันสำคัญกว่าและยิ่งใน
ยุคสมัยนี้ผมรู้สึกว่ามันไม่ค่อยศักดิ์สิทธิ์ด้วยแต่งงานกันแล้วก็เลิกกันแต่งงานผม ผมอยากได้ partner มากกว่า พี่โดนัทเขาเหมือนแบบมีกำลังมีข่าวดีได้ congrats ตลกมากเลย
เพิ่งเมสเซจมาหาผมวันนี้ คือจริง
คุยกันอยู่เรื่อยแหละดีนะคือผม happy สำหรับเขามาก อืมถึงแม้ว่าจะเลิกรากันไป

แล้วเดี๋ยวรอดูว่าวันแต่งงานหนุ่มอนันดาเขาจะไปร่วมงานยังไงบ้าง
แต่คือมันก็คิดได้หลายแบบเหมือนกันนะในเรื่องของการแต่งงาน
อนันดาพูดเนี่ยก็ไม่มีถูกไม่มีผิดหรอก

แต่บางคนก็บอกว่าก็เป็นการให้เกียรติฝ่ายหญิงอะไรแบบนี้
ก็ว่ากันไปแล้วแต่สะดวกสบายแต่ละคนใช่ค่ะ